มาดูเรื่องของตำรวจสายตรวจสอนอท่าเรือ

แล้วก็มีคำถามมากมายว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
เตะผู้ต้องสงสัยที่จะไปควบคุมตัวจนปากแตก
เอาปืนจ่อไปมาด้วย
อาจจะมืดหน่อยนะฮะคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณช่วงตีสองนะครับท่านผู้ชมครับของวันที่ยี่สิบธันวาคม
ในภาพเหตุการณ์ก็คือตำรวจสองนายมาควบคุมตัวชายหนุ่มเสื้อสีแดงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เข้าไป ควบคุมตัวอ้างว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคดีค้ายาเสพติด
มีการเอาปืนจ่อไปจ่อมาด้วยนะครับ
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์บอกว่า
ถูกจับใส่กุญแจมือ
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าตำรวจทั้งสองนายเป็นตำรวจสายตรวจของสอนอท่าเรือ

ของเขาเนี่ยที่อ้างว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคดีค้ายาเสพติดมาจับนอกพื้นที่เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของสอนอทองหล่อนะฮะ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายแล้วครับเรื่องพื้นที่นอกในอะไรยังไงมันก็ไม่เท่าไหร่แต่คำถามก็คือว่าที่ทำลงไปเนี่ยเกินกว่าเหตุไหม
กับการควบคุมตัวลักษณะแบบนี้ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามไปยังพันตำรวจเอกสมบัติแก่นวิจิตร
ท่านภูมิกับการสอนอท่าเรือนะฮะเพราะว่าตำรวจในคลิปถูกอ้างว่าเป็นสายตรวจของสอนอท่าเรือ
ท่านบอกว่าก็ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้เข้ามานะ

ว่าเป็นตำรวจสอนอท่าเรือหรือไม่อย่างไร
แล้วทำเกินกว่าเหตุตามที่วิจารณ์กันหรือเปล่า
ถ้าพบว่าทำจริงมันก็มีผลทางเรื่องของวินัยนั่นแหละนะครับ
แต่ยืนยันว่าโดยปกติแล้ว
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ยก็มีขั้นตอนตามหลักสากลอยู่
ท่านก็ท่านก็ชี้แจงได้เท่านี้แหละ

หรือว่าลูกน้องทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าครับ